เพราะเรื่องของเป็นเหตุสลดซ้ำนะเรื่องเกี่ยวกับช้างป่า
ใช่วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเป็นพาดหัวใหญ่เลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะคนเฝ้าไร่อมหิตไร้สำนึกช็อตช้างป่าตายอีก
ทั้งที่เพิ่งจะถูกฟ้องคดีในศาล
เข็ดหลาบแอบขึงลวดดักห่างจุดฝังตัวแรกแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำกันในพื้นที่เดียวกันของอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
เกิดขึ้นในไร่สับปะรดเมื่อเดือนที่แล้วประมาณวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
เป็นการนำเสนอข่าวว่ามีช้างป่าถูกไฟฟ้าช็อต
ซึ่งเขาเป็นไฟฟ้าที่ขึงไว้ป้องกันไร่สับปะรดในอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
ช็อตตายและทีนี้คนที่ดูแลไร่เนี่ย
กำลังพยายามที่จะขุดหลุมขนาดใหญ่ฝังช้างตัวนั้น

แต่ทีนี้มีคนไปเจอก่อนแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็มาจับตัวไว้ได้เรื่องยังอยู่ในศาลอยู่เลยนะ
กำลังดำเนินคดีแต่ทีนี้เกิดเหตุสลดขึ้นอีกนะคะ
ก็คือช้างป่าตัวนี้เป็นช้างพลายหนุ่มเป็นวัยชะกันเลยนะคะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาตั้งชื่อว่าเจ้างาเดียว
เพราะว่าเขามีงาเดียวก็คือด้านหนึ่งหักสั้นเลยนะคะ
เหลืออยู่ข้างเดียวอายุประมาณยี่สิบห้าปีน้ำหนักประมาณห้าตัน
ถูกไฟฟ้าช็อตตายหลังจากห่างจากจุดที่มีการแอบฝังกลบช้างป่า
ที่ถูกไฟฟ้าช็อตตายเช่นเดียวกันเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
คือห่างจากจุดแรกร้อยเมตรเท่านั้นเอง
จากการตรวจสอบพบรั้วรวดเป็นรั้วไฟฟ้านะคะ

มีบาดแผลถูกไฟฟ้าช็อตไหม้เกรียมที่บริเวณปลายงวงช้างค่ะ
นายพระเด็จลอยทองผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชา
กล่าวว่าช่วงนี้เป็นหน้าที่สับปะรดกำลังออกผล
ช้างคาดว่าช้างตัวนี้นะคะที่ตายได้ลงมากินสับปะรด

ก็เลยทำให้ไฟฟ้ามีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว
ส่วนไร่สับปะรดแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณสามสิบไร่นะคะ
มีนายสุวัสสิริศาสตร์อายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของแต่ได้ให้คนอื่น
มาทดลองปลูกสับปะรดที่ไร่แห่งนี้
เจ้าของไร่หรือคนมาทดลองปลูกเนี่ยก็ว่ากันไป
แต่ว่าคนที่ดูแลไร่นี่สิ
คนดูแลไร่เนี่ยใครฮะ
ที่ผ่านมาเป็นคนเดียวกับที่พยายามขุดหลุม
ฝังกลบช้างตัวแรกที่ถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ
เป็นคนดูแลไร่อายุประมาณสี่สิบห้าปี

ก็อยู่ระหว่างการประกันตัวชั้นศาลในคดีฆ่าช้างนะ

ทีนี้คราวนี้ทางเจ้าหน้าที่คือก่อนหน้าคือคดีแรกเกิดขึ้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่มั่นใจว่ารื้อลวดไฟฟ้าออกแล้วทั้งหมดเลย
แต่คาดว่านายสมินน่าจะแอบลักลอบเข้ามาขึงใหม่
ช้างต้องลงมาตายซ้ำสอง

ที่มีการขึงลวดแล้วก็ปล่อยไฟฟ้า
เขาบอกว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับแอ่งน้ำนะครับ
และการปล่อยกระแสไฟฟ้านี้ปล่อยกระแสไฟฟ้าถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์

และที่สำคัญอย่างที่บอกคืออยู่ใกล้กับแอ่งน้ำ
และทำให้แรงของไฟฟ้า มีกำลังแรงมากขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยนะฮะ
ค่ะเรื่องของการดำเนินคดีตอนนี้
เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาล่าหรือดักสัตว์ป่าคุ้มครอง
ครอบครองซากสัตว์ป่าตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านในระแวกนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปถามนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเจ้าช้างตัวนี้ที่เขาตั้งชื่อว่าเจ้างาเดียว
แวะเวียนมาหากินแถวนี้ สามถึงสี่ ปีแล้ว
แต่ชาวบ้านแถวนี้ไม่เคยคิดทำร้ายเพราะเห็นว่าเขามาตัวเดียว
ไม่ได้มาเป็นฝูงไม่น่าจะทำให้ไร่ต่างต้องพังเสียหาย
แค่ผลผลิตอาจจะเสียหายไปบ้าง
ชาวบ้านแถวนั้นที่ปลูกปลามเขาก็บอกเคยมากินปาล์ม
ในไร่ในสวนของเขาเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้ไล่ไปนะ
มันกลายเป็นข่าวสำคัญเพราะว่าจุดที่เกิดเหตุ
เป็นจุดซ้ำรอยเดิมแล้วก็ที่ยังอยู่ในคดีอยู่เลย